เหนื่อยเนอะ กับคู่นี้ เหนื่อยอะไรคะคุณแม่

มาเป็นละลอกไง มีเรื่อย

จุ๊บวุ้นเส้นนะหลังเจออุปสรรคครอบครัวขอให้เพื่อนมีสติที่ดี
ในทุกย่างก้าวรักมากนะ
ในจังหวะที่ชีวิตกำลังจะมีปัญหา

การให้กำลังใจนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เช่นเดียวกับล่าสุดเนี่ยนะเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นานาเนี่ยนะเขาก็ได้โพสต์คลิปนะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กจุ๊บปะ
เพื่อนซีอย่างสาววุ้นเส้นเห็นไหมคะ
ที่กำลังพอเจอปัญหาครอบครัวหรือหลังจากมีข่าวออกมาเนี่ย
ก็กำลังเตรียมตัวที่จะทำการหย่าล้างใช่ไหม

นานาเขาก็เลยบอกวุ้นเส้นไปอย่างนี้ว่า
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีมิตรภาพที่แสนดี
ให้เรามีสติที่ดีในทุกย่างก้าว
แค่นี้เป็นบุญที่สุดแล้ว
น ดีเจเลย เพื่อนก็ให้กำลังใจเพื่อนด้วยกันอะไรแบบนี้

ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ

อาทิตย์หน้านี้น่าจะเจอ